รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

บ

ข้าวใส่ไข่ สด

จันทร์ถึงศุกร์นะครับก็เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

สิบแปดนาฬิกา ถูกต้องแล้วก็ส่งไลน์มาพูดคุยกับพวกเราได้นะคะ
ผมเป็นไลน์นะเป็นไลน์นะครับอ้าวโอเคนะครับมาข่าวแรกวันนี้เลย

เรื่องของนี่ไงดีเจเก่งเกียร์อา

มีฉายานะ รวดเร็วมาก

เก่งเกียร์อาดีเจปุ๊บถอยโคร่มชนหนีเลย
คุณรู้ไหมไม่ใช่เก่งเกียร์อาอย่างเดียวนะเดี๋ยวนี้
ล่าสุดเนี่ยมีคนเนี่ยอันนี้คืออย่าหาว่าพาดพิงนะ
ผมไม่ได้เอ่ยผมไม่ได้เอ่ยนามสกุลก็แล้ว

ชื่อเก่งทั้งนั้นเลยเก่งเมทัศน์ เก่งการุณเก่งเอ่อเก่ง

มีอีกคนนึงอะเก่งเก่งเมธี เอาเอาเอา ไม่เอ่ยชื่อนี่เอ่ยทุกคนเลยอะ ไม่อยากเอ่ยชื่อ แล้วก็อีกคนนึงนี่ ไม่ไอ้
เอ่ยหน่อยนะเขาเป็นคนในวงการ

เกียร์อานะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะก็ทางเจ้า
ตำรวจเนี่ยก็ได้มีการฟันคดีนะฮะให้อีกหนึ่งคดี มีอีกหนึ่งคดีนะ มีอีก

แล้วนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสั่งยึดใบขับขี่นะครับ
หกสิบวันอืมนะฮะล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเองก็ได้เอาใบขับขี่เนี่ย
มามอบให้เรียบร้อยแล้วกับทางที่ตำรวจเพราะตอนแรก
เมื่อวานนี้ลืมเอามาให้ วันนี้ก็เลยเอาไปให้เรียบร้อย
นะครับไปพร้อมกับแฟนสาวนะฮะส่วนเจ้าของเก๋งยาลิสนะครับ
หรือทีมยาลิสเนี่ยที่เขาเรียกกันตอนนี้เขาจะมีเป็นทีมเลย
ทีมยาลิสแดงทีมนู่นทีมนี่อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
คนนี้เขาก็โดนด้วยเหมือนกันเพราะว่าผิดเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่มีการฉายภาพให้ดูเนี่ยนะครับว่าเอ่อ
รถสองคันนี้ใครผิดใครถูกก็ปรากฏว่าเจ้าเก่งยาลิสเนี่ย
เขาก็เบียดมาเหมือนกันแล้วก็เข้าไปประกบปาดเข้าไปเหมือนกัน
ปาดกันไปปาดกันมาอย่างนี้แหละ นะครับทางที่ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหานะครับ
ถูกต้องนะฮะเบื้องต้นนะฮะพยานหลักฐานนะฮะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาเพิ่มให้กับนายพัทรศักดิ์นะครับ
พยายามทำร้ายร่างกายให้เป็นเหตุให้รับอันตรายทางจิตใจนะครับ
ตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
นอกจากนี้นะครับเมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดของกรุงเทพแล้ว
มาในช่องทางจราจรปกติ ระหว่างนั้นเองเนี่ยนะครับ
รถเก่งยาลิสแดงเนี่ยก็พยายามเบียดเข้ามาในเลนขวา
ถือว่ามีความผิดตามพรบจราจรแจ้งข้อหา
นายกวินการแซงรถในที่คับขันมีโทษปรับ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาท

ส่วนคุณตำรวจเองเขาก็บอกอีกนะครับว่าสำหรับเรื่องกรณีหมินประมาท

เจ้าหน้าที่พบว่าผู้โพสต์นี่คือนักข่าวจากช่องช่องหนึ่ง

โชคดีนะถ้าเป็นเราโพสต์นี่จบข่าวไง

เราก็ต้องโดน อันนี้เขาก็ตามกรณีที่เขาเห็นจริงไง นะฮะ
ส่วนกรณีที่มีบุคคลโทรศัพท์มาขู่นายพัทรศักดิ์สามารถแจ้งข้อความในท้องที่พักอาศัยได้นะฮะ
โดยอยากให้คดีนี้จบลงมันต้องมีอะไรตอนนี้เขาเลยให้จับมือกัน

หนึ่งทางไทยรัฐกันเลยทีเดียว แต่ผมบอกให้นะ คือ
จริงแล้วเนี่ยผมว่าการที่อยู่ในสังคมได้ร่วมกันอย่างดีเนี่ยมัน

วันนั้นเนี่ยนะฮะคุณคุณคุณคุณคิดสักนิดนึงว่าสมัยเนี้ย

เมื่อก่อนนะโอ้ยผมนี่สะบัดเลย
คุยกับผู้หญิงคนนู้นคนนี้เดี๋ยวนี้ไม่กล้า
ถ่ายปุ๊บออกมาจบข่าวเลย

ทำไมคุณมองผมเหมือนผมเป็นจันทานอย่างนั้น
ผมเป็นจันทานนะผมขอร้องเดี๋ยวจะเป็นข่าว
ไม่พูดแล้วใช่ไหมคุณแม่ พูดไม่ได้ ต่อ ต่อ เดี๋ยวนี้เขาถอดเขี้ยวแล้วคุณแม่ โอเค
ก็สรุปแล้วนะฮะทั้งสองคนก็จับมือนะครับ
เป็นดาวดวงใหม่ให้กับประดับวงการเราอีกคนหนึ่ง เก่ง ดาวอะไรอีกล่ะ
เกียร์อา เกิดขึ้นมา จากเป็นบุคคลที่ไม่มีใครรู้จักเลย ต้นปีมีฉายา
เป็นดีเจที่ไม่มีใครรู้จักเลย ณวันนี้เอ่ยชื่อเก่งเกียร์อาเก่ง ถอยหลังนี่รู้จักหมดเออ ทุกคนไม่จะว่าไปจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าสมมติว่าในคลิปเนี่ยนะ พอเขา
ถอยหลังโครมโครมแล้วลงมานะบอกว่า ไม่โกหก เออไม่โกหก ลงมา แล้วมีคนไปสัมภาษณ์บอกบอกเลยก็มันเบียดผมมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็มาเคาะกระจกรถผมผมก็เลยถอยหลังชนมันเลย จบ จบเออเป็นไปได้ ตอบตั้งแต่ที แรก เออ ทนไม่ไหว เออ จบนะ จบนะ พอกัน มันก็ จะพอชนเลย เอออันนี้อาจจะ อ่าอ่า จริงจริง
แต่อันนี้คือคนก็เลยบอกว่าคุณสตอไง
เทไปทางนั้นเยอะกว่า มันเลยกลายเป็นอย่างนี้ไป
อย่าห้ามโกหกผิดศีลเห็นไหมบอกแล้วว่าผิดศีล

แต่คนด่าเป็นเป็นล้าน
ทั้งประเทศทั้งประเทศทั้งประเทศ

จริงเนี่ยเวลาคนเราทำอะไรเนี่ยนะ เราต้องนึกถึงนะ

ไม่งั้นมันติดอยู่เลยอะ ใช่ คือคือลูกเนี่ยอย่างผมอย่างเงี้ย

เราจะบอกนี่พ่อคุณทำไมทำอย่างนี้ใช่ไหม สงสารลูกอย่าไปทำเออ เออ

ว่าอยู่ไปเนี่ยอุ๊ยพ่อเธอเจ้าชู้จัง
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ดีแล้ว ไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วนะ ดีบ้าไป

น้ำตาไหลคิดถึงน้องมะลิกันเลยทีเดียวนะคะ

เมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาก็ยังคงมีแฟนคลับมา
สอบถามอาการอยู่ด้วยความเป็นห่วง
นอกจากนี้บางรายก็เขียนคำโวยพรเอาไว้
ทางโรงพยาบาลเขาก็ตั้งโต๊ะไว้ให้นะ
ทุกคนเนี่ยก็ไปเขียนคำโวยพรไปเซ็นเยี่ยมอะไรอย่างนี้แหละค่ะนะฮะ
นะคะแล้วก็น้องชายของเขาคนสุดท้องนะแล้วก็อาณ
อ้อยขน ของดิฉันเนี่ยก็คอยดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดเลย เรามาอัปเดตอาการกัน
หน่อยดีไหม นายแพทย์มารุตจันทราผู้เชี่ยวชาญเวชบำบัดวิกฤตนะฮะภาควิชากุมารเวชศาสตร์นี่ ดีค่ะ
หนึ่งในทีมแพทย์ที่ทำการรักษาปอ

ทฤษฎีว่าอาการของปอก็วันนี้ยัง ทรงอยู่

ยังแล้วก็ไม่สุดก็บุญแล้ว เออตอนนี้ก็เลยก็เลยเขาก็บอกว่า เออก็ได้พูดคุยก็สังเกตว่าปอเนี่ย ก็ทรงๆ
เขาก็รู้สึกว่ามีความรู้สึกตัวมากขึ้น
อย่างเมื่อคืนก่อนเข้าไปคุยก็เห็นรอยยิ้มแล้วก็น้ำตาไหลออกมา

ก็บอกว่าทำไมน้องชายของพระเอกดังเขาก็บอกว่า
ตนเข้าไปคุยเรื่องของน้องมะลิลูกของปอไง
บอกว่าพามะลิมานะนำเอาตุ๊กตาไปบริจาคให้กับเด็ก

บางทีมันก็ โถแสดงว่ารับรู้
นี่จะถึงอาการแล้วเรื่องปอดนะฮะ

เพราะยังมีการแบบว่ายังมีเชื้ออยู่

น้องชายของพระเอกดังก็พยักหน้ารับรู้นะฮะ
เขาก็มีความรู้สึกว่าเข้าใจแล้วก็ลืมตา
แล้วก็กรอกตากลิ้งไปมาด้วย

และมีบอกว่าที่เจาะคอหรือเปล่า
หมอเขาก็มายืนยันหมอก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ

คือรอให้หมอแถลงเองว่าเจาะหรือไม่เจาะ

เพราะตอนนี้เนี่ยแน่นอนค่ะ

เพราะผมเชื่อว่าทุกวันนี้คนที่ป่วยนอนอยู่เนี่ย
เขาต้องมีท่อใส่เข้าไปในทางเดินอาหาร

มันอาจจะทำให้มีการระคายเคืองในหลอดอาหาร

ก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีในการเจาะคอ
เพื่อที่จะไว้หนึ่งไว้ดูดเสมหะ
นะฮะสองก็คือเอาไว้แบบให้ อาหารหรือให้อะไรก็ตามสายยางอะไรเงี้ยผม อาหารไหม
ว่าอาจจะเป็นวิธีเซฟอีกวิธีหนึ่ง

อาจจะเป็นการเซฟระบบต่างของร่างกายคุณปอก็ได้
ก็อย่าเพิ่งตื่นตนกกันไปไว้รอเดี๋ยวหมอมา
ใช่ใช่ ให้หมอออกมาบอกข่าวอีกทีหนึ่ง
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่ปอรวมถึงพี่ปอต่อไป

ทีมนี่เลยบริหารทีมเพื่อนตำรวจค่ะ

เขาบอกว่าหลังจากตกเป็นข่าวว่าให้
ความสนใจเข้าไปบริหารทีมเพื่อนตำรวจนะคะก็มีการโพสต์ลง Instagram ของของพี่เสกเองก็เป็นภาพที่พี่เสกเนี่ยยืนถือเสื้อเสื้อของทีมฟุตบอล โดยที่เสื้อเนี่ยที่หน้าอกก็จะมีโลโก้ ของเครื่องดื่มโลโซดีก็เป็นเครื่องดื่มชูกำลังของทางพี่เสกอืม อืมๆ อืมเอง
เหมือนเป็นแบบเป็นโลโก้ของเขาขึ้นเลยอย่างนี้

เข้าไปอยู่ในทีมเรียบร้อยแล้วหรือยัง

เขาทำโทรศัพท์มือถือเขาทำร้าน สะดวก ซื้อ เครื่อง ดื่ม
ทำเครื่องดื่มนี่มาจะมาเทคทีมฟุตบอลอีก

ที่หน้าอกเสื้อเนี่ยเขามีลงเสร็จปั๊บใช่ไหม

ไปติดหน้าอกทีมบอลในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษแน่นอน
นี่พี่เสกบอกอย่างนี้ในอินสตาแกรมลงแคปชั่นไว้อย่างนี้เลย

เอาที่พี่เสกสบายใจเสกอยากทำอะไรทำเลย

ต้องให้สิเงินเดือนภรรยาก็ต้องให้อยู่นะต้องให้

ต้องให้ต้องให้ ก็รอดูต่อไปว่าจะยังไง
ตอนนี้ก็พี่เสกก็ทำเต็มที่อยู่
ถามผมเอ๊ะแล้วเงินให้เมียหรือเปล่า

ฟาดมาเองไม่แต่ในนี้เขาบอกว่าสโมสรเพื่อนตำรวจ
ก็ประสบปัญหาค้าเงินเดือนนักเตะอยู่ ห้า เดือนนะคะ
รวมทั้งหนี้สินหลายสิบล้านบาท
จากการบริหารงานก่อนหน้านี้มา

ขยับขึ้นมาแล้วปีหน้าคือเข้ามาเตะ

ถูกเขาก็ขยับขึ้นมาอยู่เขาได้อยู่นะดิวิชั่นหนึ่งเขาได้สิทธิ์เลื่อนขั้นอยู่
พอเสกเข้ามาปุ๊บจะหลงอยู่เหมือนเดิมไหมล่ะ ป้า เฮ้ยก็นี่ไง

ต้องขึ้นไปต้องดีขึ้นไป
ฉีด ใช่เขาอัดฉีดไปปี สองพันสิบหก รอดูปีนี้ปีนี้ น่าสน

เรียกได้ว่าเป็นแบบว่านักร้องเพลง
ชื่อดังระดับตำนานเลยเสียชีวิตลงแล้วนะคะ

ชื่อดังชาวอังกฤษนะ

คดีตัวเองเยอะ เยอะแล้วเยอะแล้ว
กันไปสองคน เนี้ย ไม่ต้องแบ่ง ไหมผม

หลังจากที่เขาได้ต่อสู้โรคมะเร็งมา

ซึ่งต้องขอบอกว่าเขาเป็นมะเร็ง
คือมีข่าวว่าเขาเป็นมะเร็งมานานนะพอสมควร

ก็ทำให้เขาเสียชีวิตไปเลยทีเดียว

ก่อนเขาเสียชีวิตเนี่ยนะเขามีอัลบั้มออกมาใหม่

พี่ไม้ไม่ถึง แต่เราทันอะ ทัน

ทันสิแต่เราไม่ชอบฟังเพลงล็อกของเขา

ซึ่งเป็นอัลบั้มที่วางล่าสุดเลย

มกราคมนี้เองนะฮะซึ่ง

เป็นนักร้องร็อกคนแรก
ที่แต่งหน้าตัวเอง

ซึ่งเขาบอกว่า
เป็นตำนานให้กับพวกเกย์

ไม่เข้าใจแบบเหมือนกับเป็นดาวดำเป็นอะไรอย่างนี้เหรอหรือ
เหมือนดาวดับอะเหมือนสีดำมันดับไปแล้ว
เขาประหลาดอยู่แล้ว

เขาจะมีมุมมองที่แตกต่างแหละคิดว่า

อยากให้มันเขาเรียกอะไรกระจายไปก็แล้วกัน

เธอบอกไหมว่าเขาเนี่ยนะเมื่อวันศุกร์ที่แปดที่ผ่านมาเนี่ย
ตรงกับวันเกิดของเขาเลยนะที่ครบรอบหกสิบเก้าปีพอดี
แล้วก็มาเสียชีวิตเอาตอนนั้นพอดีเลย ข่าวเนี้ย อืม

แหมผมนี่วันเด็กผมอุตส่าห์เอารูปเขาลงนะ

นี่ต้องบอกว่ามีแฟนแฟนรายการจากต่างประเทศส่งไลน์มาด้วยนะวันนี้

คชาพาพญาเก นะฮะนางงาม

เอากล้องไหนดีอะกล้องนี้นะ

ตั้งแต่เด็กนะจนโตนะเออเห็นไหมล่ะ

เออเออ แซวอะ
สุขสรรค์วันเด็กนะคชาพาพญาเก
นางงดงามแต่เด็กเลอเลิศในปัตตะพี

แต่อยากรู้นางโตมาได้ยังไง
และอยากรู้ว่านางระเบิดถังถูก

เล วมาก เลยโ ถดูซิ
โถสุขสันต์วันเด็กกันไปพี่มดดำนะ อืมอืมอืม อะเดี๋ยวเบรกกันสักครู่ มีอะไรบ้าง เบรกหน้า

วานออก้าแล้วก็

หรือเปล่า นึกไม่ออกแล้วว่าหน้าตาเป็นไง

ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ